วันนี้ดิฉันเปิดปั๊บเห็นปุ๊บอันแน่
ก็จะเป็นแบบว่าเออเอาคุณลูกทั้งสองไปหาคุณย่า เรียกว่าเป็นแบบว่า

ตั้งแต่ตกเป็นประเด็นข่าวพร้อมกับภาพหลุดนะ
ออนไลน์นะฮะ ออนไลน์ใช่ป่ะจำได้ใช่ไหม
เพราะไม่กลับบ้านนู่นนี่ไปติดใครต่อใครนู่น

ไปให้ไปให้กำลังใจคุณย่าเมื่อวาน

เพราะแม่เป็นคนไทยไงใช่

มาด้วยป่ะมาด้วยอยากรู้อะ ก็เลยโพสต์มา
นี่ไงคุณพลอยมาแล้ว ในไอจี

วิญญาณเอลซ่าเข้าสิงทันทีนางบอก

คืออะไรคะถ้าจะหนาวขนาดนี้
มามีก็ขอย้อนเส้นเล็งกลับไปเมื่อวานเย็นนิดนึง
ในขณะที่กำลังคิดจะเอาเสื้อหนาวขนเปรตนะคะ

ยาย ไม่ต้องเอาไปขนาดนั้นหรอกลูก อืม

วันหลังนะคะหนูจะยอมอายเขาและแค่
นี่มันคือพายุเกล็ดหิมะใช่ไหม
จะได้วิ่งไปหยิบนมข้นหวานกะไมโลไว้
มัมมี่จะอัดอัดอะไรวะ
อากาศใส่กระป๋องไปฝากเด็ก

เขาทิ้งลูกไว้ เหมือนว่าพ่อเลี้ยงลูกอยู่
พ่อเลี้ยงลูกนางก็เลยไปเที่ยว
เมืองนี้เป็นเมืองเป็น ออสโล ออสโล

หนาวอยู่ เออใช่ หนาวหนักเลยเนี่ยดูสิหิมะ แต่ว่า
แต่ว่าปีเตอร์มันเดนมาร์ค อันนี้
อันนี้มัน เที่ยงคืน ประชดประชด
คืนอยู่ตอนช่วงนี้เขาจะไปดูพระอาทิตย์เที่ยงคืน

อันนี้เวลาพอออกข่าวมานี้ก็หมายความว่า
เป็นการตกลงของปีเตอร์กับพลอย

นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ